สัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอกิจกรรมยามว่างของน้องหนูเด็กต่างจังหวัด
ก็คือเขาไปจับกระป๋อมมาทำก้อย

ยังไม่ได้หมดแค่นี้กิจกรรมยามว่างของเด็กที่เขาอยู่แบบว่าชนบทอย่างนี้
เขาก็จะมีกิจกรรมที่ทำกันเป็นประจำหรือคุ้นเคยในการทำแบบนี้อยู่แล้ว
และกิจกรรมในวันนี้ที่จะนำเสนอคืออะไร

ตามมาตามมาตามหนุ่มน้อยกลุ่มนี้ไปเลยไป

เพราะว่านี่คือพื้นที่ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินคุณเห็นไหม

ช่วงเวลาวันหยุดแบบนี้เด็กเขาจะพากันออกมาตามหารังพึ่งมิ้ม

หรือหาน้ำพึ่งเดือนห้า

คืออันนี้เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเขานะคะคุณผู้ชม

เด็กเขาก็จะพากันไปตามแหล่งต่างที่คิดว่าจะมีพึ่งอยู่นั่นเอง
ไม่ว่าจะเป็นป่าย่าหรือพื้นที่ที่เป็นต้นไม้ใหญ่เห็นไหมเนี่ย

จากนั้นก็จะใช้วิธีในการเก็บพึ่งตามแบบฉบับทั่วไป

คือขั้นแรกเนี่ยก็จะต้องปีนเห็นไหมคะ

คือต้องบอกมันเป็นวิถีของเขาจริงค่ะ
และจากนั้นก็จะใช้ทูบค่ะ
ทูบในการให้ควันมันไล่เจ้าพึ่งมิ้มออกไปจากรัง

คือจุดทูปให้ควันพึ่งเนี่ยพอเวลาเจอควันเนี่ยมันจะบินหนี
จากนั้นก็จะใช้ควันทูบนี่แหละค่ะไล่พึ่งไป
แล้วก็พอพึ่งมิ้มมันออกจากรังใช่ไหมคะ
เราก็จะเอารังพึ่งออกมา
คือเขาบอกว่าใช้วิธีการในการใช้ควันทูบ
เพราะว่าพึ่งเนี่ยพอมันบินออกไปมันจะไม่ตาย
มันจะสามารถไปทำรังใหม่ได้

เออเนี่ยค่ะเอาเนี่ยควันทูบให้ให้แบบว่าเหมือนรมควันพึ่งนิดนึงอะ
แล้วจากนั้นพอพึ่งเนี่ยบินออกไปจากรังแล้ว
เด็กก็จะทำการค่อยตัดกิ่งไม้เพื่อนำรังพึ่งลงมาแล้วก็
คือน้องเขาต้องบอกว่าเขาไม่อยากให้พึ่งบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายเหมือนกัน

น้องเขาก็บาดเจ็บเองเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าในทุกขั้นตอนของการที่เด็กไปหารังพึ่ง

เขามีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองคอยช่วยเหลือดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำ
คือมันเป็นการสอนเด็กให้เรียนรู้การดำเนินชีวิตตามวิถีชาวบ้านของคนอีสานนะคะ
พอได้รังพึ่งมาแล้วเขาก็จะขูดขูดขูดขูดตรงรังพึ่ง
เพื่อที่จะนำมารับประทาน
เด็กเขาบอกว่ารังพึ่งตรงนี้หอม หวานอร่อยสมกับเป็นน้ำพึ่งเดือนห้าจริง
เขาบอกว่ากินเปล่าก็ได้หรือจะกินยังไงรู้ไหม ยังไง
จิ้มข้าวเหนียวกิน
นี่ข้าวเหนียวจ้ำน้ำผึ้งกับรังพึ่ง
เอางั้นเลยเหรอ มันเป็นวิถีชีวิตของเขาคุณผู้ชม

น้ำพึ่งบางส่วนที่หาได้เอาไปขายต่อได้อีกด้วยค่ะ
ราคานี้ก็ขึ้นอยู่ตามขนาดของรังพึ่งด้วยนะ
แล้วก็คุณภาพของพึ่งเองด้วยนะคะ
ประมาณนะราคาก็จะตกอยู่ที่รังละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบบาทตามขนาดไป
ซึ่งถ้าออกหารังพึ่งทั้งวันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม รังต่อวัน
เลยแหละบางวันก็ได้เยอะหน่อยนะคะ
ก็จะทำให้มีรายได้เสริมตกวันละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างของเด็กที่เอามาให้ดูกันนะคุณผู้ชมนะ
ให้ได้เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองในช่วง วันหยุด
หรือว่าปิดเทอมแบบนี้ด้วยคือต้องบอกอย่างนี้อย่างที่บอก
เขามีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำ

คือน้ำผึ้งเดือนห้าแล้วที่เป็นน้ำผึ้งแท้เดือนห้าเนี่ยราคามันแพงนะ
ราคาดีแล้วก็มันหอมหวาน

ก็เคยถามแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าครับน้ำผึ้งแท้ทำไมมันแพงยังครับ

ต่อยมาอุ้ยเจ็บเลยค่ะต้องไปเรียนรู้กับเด็กเหล่านี้

ก็ถือว่าเป็นทักษะชีวิตนะได้ฝึกฝนไว้
ตั้งแต่เด็กโตขึ้นเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ